เราสูญเสียนักมวยในตำนานไปใช่ไหมครับ
ต้องพูดว่าเป็นตำนานจริงสำหรับโมฮัมหมัดอาลีนะคะ
ต้องบอกว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักนักมวยคนนี้
เป็นตำนานในวงการมวยแล้วก็เป็นที่รู้จักในวงการกีฬา
ถึงขั้นถูกขนานนามว่าเป็นนักกีฬาที่มีคนรู้จักมากที่สุดในโลก
แต่ว่าในวันนี้ก็ถึงวันแล้วนะคะ
ที่เราต้องสูญเสียนักมวยในตำนานคนนี้ไป
โศกครอบครัวของนายมูฮัมหมัดอาลีนักชกระดับตำนานชาวอเมริกัน
ออกมาเปิดเผยค่ะว่านายมุธมัติอาลีเสียชีวิตแล้วด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี
ซึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ
แต่ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าเขาต้องต่อสู้กับอาการป่วยของโรคพากินสัน
เป็นเวลานานถึงสามสิบสองปี
แล้วก็เพิ่งเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลครั้งล่าสุด
วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้ค่ะ
เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจ
โดยทางครอบครัวประสงค์จะนำร่างของนักชกชื่อดังคนนี้
ประกอบพิธีที่บ้านเกิดในรัฐเคนตักกี้ต่อไปค่ะ
ข่าวการเสียชีวิตของตำนานนักชกคนนี้
ก็ทำให้ในวันนี้มีแฟนมวยจำนวนมาก
เพื่อรำลึกแล้วก็ถ่ายรูปกับแผ่นหินรูปดาวห้าแฉก
ของนายโมฮามัติอาลีเป็นจำนวนมากค่ะ
ขณะเดียวกันในแวดวงมวยก็มีคนดังมากมาย
แสดงความอาลัยทั้งสองนักมวยชื่อกล้องโลก
ที่ยกให้อารีเป็นนักมวยที่ดีที่สุดตลอดการ
โมฮามัติอาลีถือเป็นตำนานหมัดมวย
แล้วก็เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก
หลังสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์โลก
รุ่นเฮฟวีเวทสามสมัยเป็นคนแรก
จากลีลาบนสังเวียนที่ถูกตั้งสมยานามเอาไว้ว่า
โบยบินดั่งผีเสื้อแต่ต่อยเจ็บเหมือนพึ่ง
ซึ่งสถิติการชกตลอดชีวิตของเขาอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ไฟล์
ชนะ ห้าสิบหก ครั้งน็อกคู่ต่อสู้ได้ สามสิบเจ็ด ครั้ง
พร้อมยังเคยคว้าเหรียญโอลิมปิกเกมส์ที่อิตาลีในปี สองพันห้าร้อยสาม ได้อีกด้วยค่ะ